หลังจากที่หายเงียบไปหลายวันนะครับในช่วงที่มีกระแสข่าวเรื่องการตรวจสอบที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ที่จังหวัดราชบุรี
วันนี้นางสาวปรินาไกรคุบสสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับ
ไปประชุมคณะกรรมธิการปปชของสภาเพราะว่ามีวาระสำคัญที่เธอจะยื่นขอปลดประธานกรรมธิการออกจากตำแหน่ง

ยังวุ่นไม่จบสำหรับคณะกรรมาธิการปปชที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นประธานกรรมาธิการ
เมื่อวันนี้สสสายจี๊ดของพรรคพลังประชารัฐคือนางสาวปารีณาไกรคุปปรากฏตัวพร้อมกับนายศิระเจนจาคะ
ขอให้ที่ประชุมปลดพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ออกจากตำแหน่งประธานกรรมาธิการ
เหตุเพราะรู้สึกอึดอัดที่อีกฝ่ายจ้องแต่จะเล่นงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
บรรยากาศในที่ประชุมจึงเริ่มต้นแบบนี้

มานั่งใกล้ผมตรงนี้

ไอ้นี่ของคุณคุณ วันนี้มัน นักข่าวถ่ายหน่อยผมได้นั่งกับ

หันไปต่อว่านางสาวปรินา

ผมไม่ได้หาเรื่องหรอกครับ เพราะว่าคุณจะประเด็นนี้คุณจะตกอย่างที่คุณพูดหรือไม่ผมก็ไม่รู้

หรือไม่ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวที่ผม

ท่านประธานก้มลงไปมองเมื่อกี้แล้วก็ตอนที่ดิฉันพิมพ์ท่านก็ก้มลงไปมองค่ะ
ผมไม่ให้คุณใช้ถ้าคุณใช้

ประธานสภา คุณเอ๋เป็นรัฐ
วนประธานตรงโทรศัพท์หรือตรงไหน ผม ก็ทั้งมานั่งทั้ง

ประธานมองอื่น มอง

ให้ที่ปรึกษาไปนั่งตาม ไม่เกี่ยวไม่ไม่มีข้อบังคับ ผู้สื่อข่าวจับภาพนะประธานมองโทรศัพท์หรือ

มองอะไรคุณเอ๋มีอะไรน่ามองบ้าง นะครับ
นี่นะนี่เหรอผบตรดูถูกผู้หญิง

พฤติกรรมของประธานนี่สุดยอด
ก่อนประเด็นนี้จะจบลงด้วยมติของกรรมาธิการที่ เจ็ดต่อสอง
ไม่เห็นด้วยที่จะนำเรื่องการลงมติปลดประธานกรรมาธิการ

ซึ่งสองเสียงข้างน้อยก็คือนายศิระและนางสาวปารินา

และหลังจากคลิปภาพห้องประชุมกรรมาธิการปปช.
ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียล

จนทำให้แฮสแท็กปารีนาลุกป่า
ทะยานขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ในวันนี้